ไม่ได้หลังถูกปูดนาฬิกาบรู
เรือนที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ
ก็มีภาพของบิ๊กป้อมด้วย

พาดหัวใหญ่มากสองบรรทัศน์คือใหญ่มากนะ
ใช่ค่ะก็เป็นกรณีที่ชาวเน็ตเขาขุดคุย
ว่าสรุปแล้วผลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ย
มีนาฬิการูราคาแพงกี่เรือน
สรุปแล้วล่าสุดตอนนี้นะคะที่เขาขุดคุยไป

เรือนแล้วนะแต่เมื่อวานพลเอกประวิทย์เนี่ย
ออกมาพูดถึงกรณีที่ปปชกำลังตรวจสอบอยู่ด้วย
ค่ะซึ่งก็บอกว่าถ้าผิดจริงพร้อมลาออกเลย
แล้วก็ไม่ได้แทรกแซงปปชแต่อย่างใดคือยืนยันเลยนะ

ใช่มาดูเรื่องของนาฬิกาเรือนที่ยี่สิบสี่ของพลเอกประวิทย์ก่อนนะคะ

เรือนนี้เมื่อสักครู่นี้นะคะมูลค่าหนึ่งล้านบาทโดยประมาณ
ภาพที่ไปเจอนาฬิกานี้ถ่ายเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอดสภากาชาติไทยเข้าพบที่ทำเนียบรัฐบาล
เพื่อติดเข็มสัญลักษณ์การรณรงค์ในวันเอดส์โลก
แล้วก็ไปเจอไปเจอนาฬิกาไหนตอนยกมือไหนเขาดู

อันนี้เป็นแฟมภาพของเรานะเป็นภาพเก่าของเรานะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามพลเอกประวิทย์นะคะ
พลเอกประวิทย์ระบุว่าสำหรับการที่ปปชเนี่ยกำลังจะตรวจสอบเรื่องนาฬิการูที่มาที่ไปอย่างไร
รวมทั้งแหวนเพชรเนี่ยพลเอกประวิทย์บอกพร้อมลาออกจากตำแหน่งเลย
พลเอกประวิทย์พูดถึงโซเชียลก่อน บอกว่าเป็นการวนเอาเรือนเก่ามา วนไปวนมา
ไม่เป็นไรถ้าจะวนแบบนี้แต่ว่าหน้าที่การตรวจสอบก็คือหน้าที่ของปปช.

ฟังเสียงพลเอกประวิทย์ดีกว่านะฮะ
ไม่มีผมไม่มีหรอกผมมีผมมีเพื่อนผมมี
เพื่อนนะ ผมมีเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็มา
ไม่ได้ซื้อมาฝากเอามาให้ผมใส่แค่นั้นเอง คืนคืนคืนคืนคืนหมดคือหมดทุกเรือน

ผมผมมีเรือน ไม่ ไม่ไม่ไม่พูดแล้วไม่ต้องพูดอะ
เรื่องหุ้นนาฬิกาเรื่องแชร์นาฬิกาไม่มี
เอาที่ไหนมาไอ้ที่ยืมเพื่อนก็คืนไปหมดแล้วให้เพื่อนให้ใส่
เขาก็ใส่วนกันไปวนกันมา
สื่อข่าวถามว่าแล้วท่านจริงมีกี่เรือน
พลเอกประวิทย์บอกไม่ขอพูดแล้ว
ผู้สื่อข่าวก็เลยไม่รู้จะถามกันยังไง
ถามไปท่านก็ตอบสั้น
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามท่านสะสมนาฬิกาหรือเปล่า
แล้วก็ถามย้ำไปอีกแล้วไม่ไม่ได้สะสม
น้อยไหมท่านไม่น้อย

ถ้าผมผิดผมก็พร้อมจะออก

เพราะปปชมีการดำเนินการตามขั้นตอนของเขา
คงต้องรอให้เขาตรวจสอบให้เสร็จสิ้น
และผมก็ชี้แจงปปชไปแล้วด้วย

รอผลจากบิ๊กกุ้ย พลตำรวจเอก

ประธานปปชที่ตอนนี้ถูกจับตามองอยู่
ส่วนเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์พูดถึงเรื่องนาฬิการูด้วยนะ

ขอรอกระบวนการตรวจสอบให้ทำงานแบบแน่ชัดก่อน
ส่วนรายละเอียดอื่นไปถามพลเอกประวิทย์ค่ะ